แล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบมิถุนานี้เนาะที่ผ่าน
แล้วก็ทุกคนก็ดีใจว่าจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น

ส่วนตัวอยากจะออกเดินทางไปแบบเฉพาะพวกเราหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ได้นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะคะ

นักท่องเที่ยวที่ที่จะไปเนี่ยนะคะ
ก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสามเข็ม
โดยสองเข็มแรกเนี่ยญี่ปุ่นเขายอมรับ

ส่วนวัคซีนเข็มที่สามในรัฐบาลญี่ปุ่นอนุมัตินะ
ค่ะเดินทางแบบทัวร์กลุ่มเล็กเท่านั้น
ตรงนี้นะคะใช่ค่ะพร้อมมีผู้ประกอบการทัวร์จากญี่ปุ่น

นี่นะต้องมีทัวร์ที่นั่นดูแลด้วย
คือต้องมีลีดเดอร์ ใช่จะได้รู้ว่าไปไหน
ไปไหน อ่านะคะ โอเคก่อนหน้านี้เขามีการการเชิญพวกแบบว่ากลุ่มทัวร์ค่ะ
ธุรกิจเกี่ยวกับทัวร์ในประเทศต่างที่เขาเปิดให้เข้าไปในประเทศได้
สถานที่ไหนที่สามารถที่จะไปได้บ้าง
บอกวันเวลาเดินทางแบบแน่นอนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดไม่สบายหรืออะไรขึ้นมา
จะได้รู้ว่ามันแพร่ไปตรงไหนตรงไหนได้บ้าง

แล้วเขาก็ไม่ได้ให้เข้าไปในทุกสถานที่ในประเทศด้วยนะคะ
เขาให้เฉพาะในบางโซน
ที่ไม่ได้มีแบบว่าเหตุห่วงห้ามของเขา

คือดังนั้นเนี่ยคนที่ทำทัวร์เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสถานที่ไหน

เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวได้

ต้องทำยังไงต้องไปเริ่มต้นที่เข็ม

ถึงจะไปได้ ถูกค่ะแล้วก็ถ้าพี่เช้าจะไป
พี่ชายก็จะต้องบอกหมายกำหนดการเขาล่วงหน้าด้วยนะ
ว่าเราจะไปไหนบ้างไปไหนบ้าง

เพราะเขาบอกเลยว่าต้องมีหมายกำหนดการล่วงหน้านะคะ
แล้วก็การไปเนี่ยทัวร์เนี่ยจะต้องมีจำนวนคนที่ไม่มาก

เขากำหนดคนเข้าประเทศว่าจำนวนคนได้ไม่เกินเท่าไหร่

เฉพาะพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกห้ามในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ
รวมถึงพื้นที่ที่ จังหวัดต่างที่ตกลงให้ความร่วมมือ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเป็นที่ที่ทางนั้นเขาอยากให้มีนักท่องเที่ยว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
ค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค
มีค่ะ ของญี่ปุ่นเขา จะเป็น ไซส์ไซส์ ของเขา ใช่ สองนิ้วขึ้น ไซส์เล็ก ฮะ ประมาณ นี้เนาะเออ จ้ะ
หรือขาวดำก็ได้นะคะแล้วก็พื้นหลังก็เป็นสีอ่อน
พร้อมติดลงไปเลยในใบคำร้องติดไปเรียบร้อย
หรือไม่มีไปติดตรงนั้นนะ เออนะคะแล้วก็แบบสอบถามที่เขาให้มานะคะ ฮะ
ในการยื่นขอวีซ่าเป็นภาษาอังกฤษและเป็นภาษาไทยอย่างละหนึ่งชุดค่ะ
ทะเบียนบ้านตัวจริงและสำเนาหนึ่งชุดอย่า ลืมตัวจริงด้วยนะหนึ่งชุดนะคะอืม
แล้วก็หนังสือรับรองที่ทำงานค่ะนะคะแล้วก็ผู้ที่เดินทางเป็นครั้งแรกนะคะ
หรือถ้าเคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลเนี่ยเอาเอกสารไปให้ครบทั้งตัวจริง และสำเนา นะคะอ่า ครับ
แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะต้องมีเอาไปด้วยฉบับจริงและสำเนา
ถ่ายทุกหน้า ถ่ายทุกหน้าอันนี้หมายถึงสำเนานะคะ อืม
อันนี้คือตอนไปทำวีซ่านะคะ ใช่ค่ะ อืมนะคะ
สำหรับคนที่มีก็คือผู้เยาว์เนาะหรือว่าแบบเด็กเป็นผู้อุปการะอะไรอย่างเงี้ย

เพิ่มเวลา

เวลา

เพิ่มเวลา

เพิ่มเวลา ข่าวใส่ไข่

สบกว่าใคร